บันเทิงไทยรัฐของเราเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ
มีคนเคยนำเอารูปของเจลเลอร์

คราวนี้ค่ะมีคนเอารูปของฝ่ายหญิง

หนุ่มก็ต้องมีบ้างอยากได้สเปคแบบนี้ สวยนะ
ซึ่งก้าวบอกว่าโอ้โหหนูปลื้มมากเลยค่ะพี่
แต่พอวกถามเรื่องหัวใจก้าวบอกว่า
ยังค่ะยังก่อน
คือชียืนยันว่าจะรอเจอเนื้อคู่ตอนอายุสามสิบสองเหมือนเดิม
ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเนี่ยก้าวบอกว่า
หมอดูเคยทักเอาไว้ว่าเดี๋ยวสามสิบสองเนี่ยจะเจอเนื้อคู่
ตอนนี้นะคะสาวก้าวบอกโสดสนิท
ไร้คนคุยไร้คนยังไม่
สิบ ยี่สิบ แปด อะ ยี่สิบแปด อีก สี่ปีเองี เธออะยี่สิบ แปด ประมาณสี่ป
ส่วนที่เห็นว่าไปฮ่องกงเนี่ยนะไม่ได้ไปมูเรื่องความรักนะจ๊ะ
มูเรื่องงานล้วนแต่มันได้มามากกว่านั้น

พายุชุดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือก้าวบอกว่าเป็นประสบการณ์สุดระทึกเลย
เมื่อทางการฮ่องกงเนี่ยเขาประกาศว่าจะมีพายุไห่ขุยเข้า
ก้าวก็โอ้โหตุ้มต่อมนะกะว่าจะมาไหว้พระชิวก็กลายเป็นไม่ชิวซะแล้ว
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีกำหนดต้องทำงานจะมาติดพายุอยู่ที่นี่
ทีมงานนัดหมายไว้เขาก็ต้องเดือดร้อนใช่ไหมมันกระทบหลายฝ่าย
ใช่เธอก็เลยรีบจัดการหาตัวกลับให้เร็วที่สุดซึ่งไม่น่าเชื่อ
เรียกได้ว่าผลบุญที่ไปมูมาเธอได้ใช้หมดก่อนกลับประเทศไทยเลยนะคะ
พอได้ตัวกลับแล้วเป็นยังไงลองไปฟังเจ้าตัวเล่าหน่อยค่ะ
ภาวนาในใจว่าขอให้ปลอดภัยในเครื่องบิน
ก็ถือเป็นบุญกุศลที่ได้ไปไหว้พระมาใช่ไหม ใช้หมดแล้วใช้หมดแล้วนะ โควต้านั้นหม
หนูไม่บนเลยทั้งนั้นแล้วหนูรู้สึกว่า
หนูไม่อยากใช้บุญอะไรมากมายแล้วอะหนูก็กลัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็สวดมนต์เอาค่ะแล้วก็บริจาคเงินเอาอะไรอย่างนี้
ณตอนนั้นหนูก็คิดในใจแล้วว่าโอเคทำเต็มที่แล้ววะ
อะไรอย่างเงี้ยเออไปอะไรอย่างเงี้ย ความ
มันก็แล้วแต่ความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือหนูได้ไม่ดีเลย
หนูก็แค่ไปไหว้ขอบคุณท่านว่าที่เคยให้มาอะไรอย่างนี้

คนอื่นเขาไปขอคู่แต่ก้าวคือชัดเจนมากไป

เอาคืนท่านไป โอ้ยเอ็นดู นะคะ
เดี๋ยวหนูรอละกันสามสิบสองอีกสี่ปีเอง

ผู้หญิงเรานะยิ่งช่วงผ่านเลขสามสิบไปนะความสวยมันเปล่งประกาย เนาะ
หลังสามสิบขึ้นไปสามสิบยังแจ๋วคุณเคยได้ยินปะล่ะ

คุณผู้ชมอีกหนึ่งสาวที่เจอพายุด้วยเหมือนกันค่ะ
แต่ไม่ใช่พายุที่หมายถึงสภาพอากาศนะคะ
แต่หมายถึงพายุคอมเมนต์ค่ะ
ผมเข้ามาเลยค่ะน้ำตาลชะลิตาค่ะ

ที่เขาบอกว่าไม่จำกัดอายุผู้เข้าประกวด
ก็มีแฟนนางงามที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยค่ะ

เพื่อความสบายใจของทุกคนและรวมถึงตัวเธอเองด้วย
หลังจากนี้จะพูดเรื่องการประกวดให้น้อยที่สุดค่ะ
ส่วนใครจะมาทัวร์ลงแบบหยาบคล้ายใส่น้ำตาลเนี่ย
บอกว่ามีทีมหลังบ้านคอยเก็บข้อมูลไว้อยู่นะคะ
ทำเอาตัวเองก็น้อยอยู่เหมือนกันค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เจอมานะคะ
กระทบกับเรื่องที่น้ำตาลตั้งใจไปเชียร์นางงามรุ่นน้องนะคะ
แอนโทเนียหรือเปล่านะคะเพราะว่าเขาจะไปประกวด
Miss Universe ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นะคะปลายปีนี้นะคะ
หรือไม่นะคะไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
เพราะบางสิ่งบางอันก็คือเกินไป
คือบางคนเขาเหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบ อะไรอย่างนี้
หนูก็แบบ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่าอะไร
โดยส่วนตัวอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เราก็แยกแยะค่ะ
คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวมเราน้อยแล้วเราจะเหมารวมไปซะทุกอย่างเลย
ตอนนี้ก็คืออยากให้กำลังใจแอนโทเนียมากกว่า
ได้คุยน้องก็มาขอคำปรึกษาว่าแบบเออหนูต้องไปทำยังไงนู่นนี่นั่น
เราก็บอกว่าให้เขาแบบจอยกับทุกโมเมนต์ที่ได้อยู่ตรงนั้น
เพราะว่าถ้าเราไปเครียดมันจะออกทางสีหน้าเราชัดเจน
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสีหน้าชัดเจนมาก
เราก็บอกน้องให้คำแนะนำน้องอะไรที่เขาดีอยู่แล้ว

นั่นก็เป็นความเห็นในฐานะนางงามรุ่นพี่นะ

อายุแม็กซ์ของการประกวดนะสูงสุดคือห้ามเกิน ยี่สิบสี่

แล้วพอมาตอนนี้ขอขยิบกฎใหม่เป็นไม่กำหนดอายุ
เข้าใจได้ที่แฟนนางงามหรือว่าคนที่ประกวดนางงาม
จะมีการตั้งคำถามมีความคิดเห็น